ซึ่งกรณีนี้ก็อย่างที่คุณทัศนัยบอกไปนะคะว่าโลกโซเชียล

ให้ความสนใจมากว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น

แต่ว่านะคะก็มีอีกกระแสหนึ่งออกมาเหมือนกัน
โดยเฉพาะเพื่อนคนสนิทของน้องอินก็บอกว่า
ขุดคุยได้แล้วว่าน้องจะไปทำอะไร
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันแน่นะคะ
ก็เป็นกระแสที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลค่ะเพราะว่า
อย่างที่บอกมันเป็นการตั้งข้อสงสัย

ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันแน่
บางส่วนก็บอกว่าอย่าไปขุดคุยเลย
น้องก็เสียไปแล้วแค่นี้ครอบครัวก็เสียใจมากเกินพอแล้ว
จะไปขุดคุยให้ได้อะไรขึ้นมา
ก็มีการเขียนเรียกว่าแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้นะคะ

ทุกคนควรเงียบปิดปากให้สนิท
ให้เกียรติผู้วายชนน่าจะดีกว่า
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้อง
คนเป็นพ่อแม่ใจคงแทบแตกสลาย
คนอื่นที่ไม่ใช่เงียบเถอะค่ะ

แล้วทำไมคนไม่วิจารณ์ไปเกี่ยวกับความบก
ทำไมคนถึงไม่ไปวิจารณ์เกี่ยวกับความบกพร่องทางรถยนต์บ้างล่ะ
คิดแบบเรื่องที่เป็นไปได้กันดีกว่าไหม
น้องก็เสียไปแล้วทุกคนก็เสียใจ
ให้เกียรติคนเสียชีวิตด้วยค่ะ
ต่อมานะคะเพื่อนของน้องอินที่ไปพัทยาด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ
ก็โพสต์อินสตาแกรมบอกว่า
ยืนยันว่าเวลาห้าทุ่มครึ่งคืนเกิดเหตุ

แล้วน้องอินเนี่ยโชว์โทรศัพท์ให้เพื่อนคนนี้ดู

เพื่อนเองก็บอกว่ากลับตอนเช้าดีไหมมันดึกแล้วกลัวว่าจะเป็นอันตราย แต่กลางดึกประมาณตีหนึ่งครึ่งเพื่อนที่นอนห้องเดียวกับอิง

แล้วก็มาทราบข่าวร้ายตอนเช้า

เพื่อเป็นการไว้อาลัยแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวเป็นจำนวนมากค่ะ
ส่วนทางด้านนางลัดดาเชิดชูบุพการีหรือว่าแม่ของน้องอินเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการชี้แจงประเด็นต่างในเรื่องส่วนตัวของน้องอิน
ที่วัดราชสิงหอนพระอารามหลวงช่วงเย็นวันนี้
โดยคุณแม่บอกว่าครั้งนี้จะเป็นการให้สัมภาษณ์ครั้งเดียว
และขอให้เป็นครั้งสุดท้าย เพราะว่าอยากที่จะให้ลูกจากไปอย่างสงบค่ะ